นายเรืองลาบเป็ดร้านอาหารอีสานรสเด็ดตำนานความแซ่บกว่ายี่สิบปี
คนย่านทาวนอินทาวน์นี้เขารู้จักกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่แถวนี้
และสายอาชีพที่เลิกงานดึกดึกร้านนี้เนี่ยครับเขาทั้งถูกทั้งรสชาติจัดจ้าน
และด้วยความอร่อยนี้เองที่ถูกบอกต่อกันปากต่อปากจนถึงหูคนทำทัวร์ที่พานักท่องเที่ยวมาพักแถวนี้
ถึงกับต้องขอมาลองพิสูจน์ด้วยตนเองจนถูกใจขอจองร้านพาลูกทัวร์มาลง
เหมือนกับที่น้องใบตองบอกตั้งแต่ต้นแหละครับว่าร้านนี้เนี่ยก่อนโควิดเขามีทัวร์ลงอย่างไม่ขาดสาย
ไม่ใช่มีคนมาวิจารณ์จนทัวร์ลงแบบที่เฮียป้องบอกนะครับ ไปเลย นั่นไง นั่นไง ค่ะ นี่ เลย สวัสดี ค่ะ พี่ เรือง ไหนน้องต่อ อ้าว โอ้ เรืองสวัสดีครับสวัสดี ครับพี่เรืองนี่นะฮะ เจ้าของ ร้านตัวจริงเสียงจริง พี่เรืองครับ
ก็รู้จักกับผู้จัดการทัวร์รู้จักกับทัวร์กับโปรโรงแรม
เขาดิวอยากให้ทัวร์จีนที่มาเที่ยวมากินอาหารที่ร้านเรา
ไทยนะและเมนูของร้านเรียกว่าเด็ดจนต้องใช้เป็นชื่อร้านเลย
นั่นก็คือลาบเป็ดสงสัยว่ามันทำไมอยู่ดีกลายเป็นเมนูเด็ดของร้านได้ครับพี่
เราเปิดมาเพื่อจะทำลาบเป็ดโดยเฉพาะเลย
พี่มีความเรียกว่าอะไรมีฝีมือในการทำลาบเป็ดอยู่แล้ว

แปลว่าเราต้องมีแบบสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอน
เห็นว่าเป็นเมนูขายดีขายดีขนาดไหนพี่เรือง

เพราะแอบดูใบคิวนะฮะเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้ายี่สิบกิโลนี้ก็ได้ประมาณ
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท ประมาณนั้น

งั้นอย่างนี้น้องตองเราขอเอาแบบแมนหน้าด้านเลย

มาแล้วถ้าไม่สั่งถือว่าพลาดอร่อยขึ้นชื่อ
เรื่องลือไปทั่วทาวนอินทาวน์ถึงขนาดที่พี่เรือง
เอามาเป็นส่วนหนึ่งของชื่อร้านถ้าไม่ได้จริงนะครับ
คงไม่กล้าเอามาตั้งรวมกับชื่อเขาแน่นอน
และวันนี้พี่เรืองก็ใจดีใจดีเพราะเขาจะมาแบ่งปันสู
ตรการทำลาบเป็ดให้ทุกคนเอาไปทำกินทำขายกันด้วยล่ะครับ
ว่าแต่จะทำลาบเป็ดสูตรนายเรืองใช้เป็ดอะไรก็ได้หรือเปล่าล่ะครับ
สมัยก่อนถ้ามันเป็นที่เบสคลองเตยมันจะเป็นเป็ด
เขาเรียกเป็ดเชอรี่ ใช่ อ๋อเป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่เป็นพันธุ์มันเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ มันจะมีเนื้อเยอะ ใช่ใช่ มันจะเหมาะกับการทำลาบเหรอ เนื้อเยอะ
ไซส์ขนาดไหนยังไงคะ ไซส์ก็ประมาณสองโล อะโชว์ฝีมือหน่อยครับ
ครับผมพี่เรียงครับ อันนี้เราใช้เป็ดที่ลวนแล้วถูกไหมคะ ครับที่ลวนแล้วค่ะ
อย่างนี้เรามีวิธีทำยังไงให้เป็ดมันไม่มีกลิ่นสาบด้วยไหมคะ?
อันดับแรกเราต้องลวนอย่างเงี้ยให้แห้งเลย ครับให้แห้งเลย ให้แห้งเลย
เป็ดจะไม่มีน้ำที่ร้านในเหลือง อ๋อลาบเป็ดที่นี่จะแห้งนะคะ
ไม่ไม่มีน้ำนะเอาจริงแค่เป็ดเปล่าๆหอมแล้วว่ะ มา มาเหรอมาเหรอ
มันจะไม่มีกลิ่นสาบตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่แล้ว
รวนรวนแห้งแล้ว ครับผม มาค่ะ แค่รวนเป็ดก็น้ำลายสอแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชม จากนั้นใส่วัตถุดิบและส่วนผสมต่าง
ทั้งคาบดที่เอาไว้ดับกลิ่นสาบใบมะกรูดซอยที่จะช่วยเพิ่มความหอม
จากนั้นปรุงรสด้วยพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลามะนาวผักชีฝรั่งหอมแดง
พร้อมกับทีเด็ดของเมนูนี้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหอมเจียว
ที่จะช่วยชูกลิ่นและเพิ่มความหวานให้กับลาบเป็ดนั่นเองล่ะครับ
เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ตักใส่จานโรยหน้าด้วยพริกแห้งกระเทียมสดหอมเจียวอีกรอบ
และซาระแหน่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เสร็จแล้วพี่ป้องโชว์หน่อย ลาบเป็ดแม่เรียงนะฮะ
ลาบเป็ดในเรืองโดยในเรืองลาบเป็ดค่ะ นี่นะ
อยากชิมนะครับมากันได้นะที่ร้านลาบเป็ดในเรื่อง
ใช่แล้วแล้วจริงยังไม่ได้หมดแค่นี้นะพี่ป้อ
มีอีกเหรอ อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดมากแล้วขายดีมากไม่แพ้
ลาบเป็ดก็คือปากเป็ดทอด ปากเป็ดทอด อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือ
ปากเป็ดทอดกรอบที่ขายดีไม่แพ้กันกับเมนูล่าเป็ด
วันนี้นายเรืองจะมาแจกสูตรวิธีการหมักการทำให้แบบฟรี
อีกหนึ่งเมนูไว้ให้กับแฟนรายการเอาไปทำกินทำขายแม่ใจบุญสุดๆเลยล่ะครับ
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีเพียงแค่สี่อย่างกับน้ำมันหอยซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาวและพริกไทยใส่ลงไปปรุงรสกับปากเป็ด
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ตอนทอดนี่นานไหมครับพี่?
ทอดสองสองรอบสองรอบครับผม ต้องทอดสองรอบ
ตอนแรกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ทอดไว้ก่อนแล้วไปทอดอย่างนี้ออกมันจะ
ไม่กรอบ อะนี่นะฮะ ล้วงสูตรเด็ดกันไปสองเมนูด้วยกันแล้วนะคะ
วันนี้เตรียมมาให้เราชิมกันเยอะแยะขนาดไหนคะเยอะ
หลายเมนูมากเลย ชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บเลย
นายเรืองลาบเป็ดอาหารอีสานรสเด็ด
โดยนายเรืองเพราะเขาลงมือควบคุมวัตถุดิบ
และการทำด้วยตัวเองทุกเมนูเลยล่ะครับแต่ถ้าใครรักพี่เสียดายน้อง
มองอะไรก็อยากกินไปหมดจนตาลายเลือกไม่ถูก
เขาก็มีเมนูแนะนำอื่นไม่ว่าจะเป็นไส้เป็ดทอดกรอบ
ต้มแซ่บกระดูกหมูคอหมูย่างไก่ย่างหมูย่างปลาร้าบอง
มไข่มดแดงตำกุ้งสดปลาร้าเมี่ยงปลาทับทิม
ใครชอบความเผ็ดระดับไหนสามารถบอกนายเรืองได้เลยครับ
นี้ได้เวลามาชิมความอร่อยกันแล้วอะ พี่ป้องเริ่มเลยค่ะ นะฮะ
เสียสละชิมเมนูเลือกเมนู signature ที่เด็ดของร้านก่อนเลย
รู้สึกว่าได้กินเนื้อเต็มเต็มเพราะเป็นเนื้อเป็ดล้วนนะครับ
เป็นเนื้อแบบแน่นๆ ไม่คาวแล้วก็ไม่เหม็นสาบ
ไม่เห็นค่ะ มันมีความเผ็ดกำลังดีแล้วก็หอมเจียวนี่ทีเด็ดจริงจริง
ทำให้เราหอมขึ้นจมูกแล้วก็กรอบแซ่บอะครับ
ต่ออีกอันหนึ่งก็ได้อันนี้อันนี้คือไส้เป็ดทอด
มันลักษณะมันจะคล้ายๆไงคะ อืมจะกรอบ กรอบหอม
เข้ากับซอสพริกได้ดีมากเลยครับมาค่ะคุณผู้ชม
งั้นเราจะเริ่มที่เมนูปากเป็ดเหมือนกันซึ่ง
เป็นเมนูขายดีเมนูดังของเขานะคะ
เทปนี้ไม่ต้องสวยแล้วอะลุยแทะขนาดนี้อร่อยมาก
อันนี้คืออ่อมไข่มดแดง อืม ปั๊บเขาให้ ถ้าจะโปร
ปกติเราจะคุ้นเคยกับแกงผักหวานไข่มดแดง
แต่อันนี้มันเป็นรสชาติของแกงอ่อมคุณผู้ชม
แต่มีความเป็นไข่มดแดงนุ่มมันมันกรึบ

รันตีความอร่อยโดยเฮียป้องและน้องใบตอง

อย่าลืมมาลิ้มลองความเด็ดของอาหารอีสานที่มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายร้านนี้กันด้วยนะครับ
และเป็นที่รู้จักของเหล่านักชิมถึงทุกวันนี้รู้หรือไม่ล่ะครับ
ว่าเขาเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเด็กยกฉากมาก่อน
อยากรู้ชีวิตพี่เรืองพี่เรืองเป็นคนกรุงเทพป่ะฮะ
ไม่ครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด อ่าเป็นคนร้อยเอ็ด
เริ่มมากรุงเทพอะไรยังไงครับพี่
นี่ออกจากบ้านตั้งแต่พศสิบเก้าไปเรียนหนังสือ อยู่อ่างทอง
อยู่กับญาติที่อ่างทองกลับเข้ามากรุงเทพมาอยู่กับพี่สาว
ที่ยานเกาะขายข้าวแกง ตอนนั้นได้ซึมซับ วิชาความรู้ทางทำอาหารเยอะไหมฮะ
ใช่ใช่ก็ได้วิชาจากพี่สาวทุกอย่างกัน
ก็ขายข้าวแกงอยู่นานกับพี่สาว ก็ออกจากพี่สาวมาก็ ไปหาทำงานทำ
หางานทำขายของแถวเยาวราชขายพวก ข้าวโพดต้มเขียนขาย
ขายไอติมเขย่า ขายตุ๊กตาขายโปสเตอร์หน้าตลาดสดหน้าหน้าตลาด
สู้นักสู้ พายถุงไปก่อนถุง คือช่วงเอางี้ช่วงวัยรุ่นอะ
อยากลองทำงานอะไรทำเลย ขายของก่อนแล้วทำอะไรก่อนแล้ว
ทำมาหมดเลย สุดท้ายมามาอยู่กองถ่ายได้ไงครับ ครับ ค่ะ มีแฟนนี่นะ เอ่อ
แฟนเจ๊แมวเขาก็เลยชวนบอกว่าไปทำงานแล้วกัน ขายของมานานแล้ว
ไปทำงาน เออไปทำไปทำงานดูดิ ตอนแรกเป็น messenger ครับงานทำเป็น ค่ะ
ปีนึงปีกว่าๆเนี่ย ก็เปลี่ยน แต่มิเซนเจ้ก็เลยไปอยู่
พวกทำฉากทำเวทีทำบูธ สนุกไหมอะพี่ชีวิตในกองถ่ายอะ
เหมือนพวกเรา สนุกมันได้ทำงานกลางคืน ได้เจอเพื่อนได้
เล่นกินใต้เวทีนอนใต้เวที มีสังคมมีเพื่อน ใช่
จุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจออกจากงานประจำ จุดเปลี่ยนก็คือ

มันก็น้อยลงนะที่บริษัทที่ทำอยู่
ขายตามสั่งมีไหมขายตามสั่งนี่
ก็เลยลา ลางาน ปกติเขาให้ลาก่อนเดือนหนึ่ง ลาสิบห้าวันออกเลย ครับ ค่ะ อ่า ออกเลย
ก็ไปซื้อ เคาน์เตอร์รถเข็น โต๊ะพับ
กระทะ หัวแก๊สเตาแก๊ส หม้อจานแต่ก่อนมันก็ไม่แพง
การพลาสติกการอะไรอย่างนี้ ครับผม ค่ะ ก็คือลงทุนเป็นร้านแรกของเรา

แต่ทีนี้เราเป็นคนที่ชอบ drink ชอบ drink เลิกงานก็กินหรือ ครับโอเคอ่า
แต่ชอบทำกับข้าวพวกอาหารอีสานกินกันอย่างนี้แหละ
ก็เหมือนสมัยที่อยู่ต่างจังหวัด ครับ ทำเองอะไรเอง แม่ผมก็บอก
ขายเท่านี้ก็ขายลาบขายอะไรไปเลย อ่า เอออร่อยทำอร่อย
แต่เห็นว่าถึงขนาดที่ว่าแบบไม่มีตังค์
ซื้อถุงใส่อาหารมาแล้วเหรอคะ มีมันไม่มีทุนหรือว่ามันน้อย
บางอย่างมัน แฟนก็ไปหาเอากระดาษอะไรมาทำ
ไว้เขียนเมนูเขียนในรายการอาหารให้ลูกค้าอย่างเงี้ยกระดาษ reuse reuse แฟนก็เก็บออกมา

ไม่มีทุนมีอะไรหรอกได้แต่ทำกู้เงินเขาดิ รายวัน ไปกู้เงิน
ทีแรกเขาให้แค่ห้าพัน
เพราะเราจะส่งแค่ วันละสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมาอยู่มันก็ขายไม่ได้หรอก เงียบ
แต่มันมีเป็นสิบเจ้าเรียงกันอย่างเงี้ย คือเขามีขาประ อ๋อ

โต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะ ก็จน มีสิบสองโต๊ะ ค่ะ เป็น

แต่การเปิดร้านก็ใช่ว่าจะราบรื่น
เพราะนายเรืองเคยโดนหักหลัง
จากคนใกล้ตัวมาแล้วล่ะครับ

ไปหักหลังไป อุ้ย ไม่ใช่โกงหรอกคือเขาก็อยู่ด้วยกันมากับเรานี่แหละดีคือดีเขาก็ออกกันไป
ไม่บอกเราเขาก็ไปเปิดร้านขายลาบเป็ด เหมือนเอาเอางี้
เอาความรู้เอาสูตรของเราไปเลย ใช่ใช่แล้วก็เป็นเป็นแลกเปลี่ยน
บางคนก็ไปทำลาบเป็ดในเรือง โดยใช้ชื่อ เดียวกัน ชื่อ ในเรื่องด้วยเนี่ย
ตอนตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างร้าน เขายัง ขายอยู่ไหม ไปได้ ก็คนไม่ถึงปี
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงปี ก็เก็บเสือ เก็บเสือไปแล้ว ใช่หยุดกันไปหมดนะเลิกกันไป เจ๊งไป เอาตรงๆ เสือ ก็คือร้านเขาก็ปิดไปแล้ว

แล้วยังไงถึงได้มาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะ
ครับ ย้ายมานี่หกสอง ปีแล้วครับ ปีหกสองสองปี
เอาจริง ๆ ก็ช่วงโควิดเหมือนกันนะ แป๊บเดียวก็เจอ เลย
โควิดแรกเลย คุณพี่เรืองมีวิธีแก้ปัญหาสู้กับมันยังไงครับ
อดทนมันต้องสู้อะเพราะเรามาขนาดนี้แล้วเนาะ มัน ใช่ ต้องสู้อะไปต่อ
นายเรืองลาบเป็ด ขึ้นเลยนะครับ ถึงมีโควิดยอด
ก็ไม่ร่วงนายเรืองบอกไว้ว่านอกจากรสชาติของอาหารแล้ว
เขาเชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชานั่นเอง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

ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ครับนอกจากจะได้กินอาหารอีสานแซ่บๆนะฮะได้ข้อคิดดีๆ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนด้วยนะคะ